ข่าวต่อไปเนี่ยเชิญรถทัวร์หน่อย
เชิญทำไมรู้ไหม รถทัวร์เนี่ยหมายถึงคุณผู้ชมด้วยนะ ทัวร์ลง
แสดงความคิดเห็นต่อพฤติกรรมของคนขับรถดำคันนี้
คุณดูมันใช่ที่ที่กลับรถหรือเปล่า
แล้วคุณผู้ชมดูแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
โมโหแทนบรรดามอเตอร์ไซค์เขาไหม ไปดูคลิปเลยนะฮะ ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมว่า พี่ๆมอเตอร์ไซค์เหล่านี้เขาชื่นชมคันดำไหม โอ้โ ฮ โอ๊ย
คุณไม่ต้องพูดหรอกขณะที่ฉันอ่านข่าวนี้เอง
นี่ยังมีหมื่นล้านคำอยู่ในใจเนี่ย
จริงอยู่กลับรถตรงนี้บนสะพานคุณผู้ชม
อันนี้บอกพี่กัดก่อนสะพานหัวช้าง ใกล้กับสยาม
แยกประทุมวันตรงไปเป็นสยามเซ็นเตอร์
แล้วมันกลางสะพานแล้วเห็นเส้นสีเหลืองเส้นทึบไหม

รถที่มาจากตีนสะพานขึ้นมาบนนี้เขาเบรกกันไม่ทัน

คือมันมีมอเตอร์ไซค์ที่พยายามเบรกและเกี่ยวกัน

เปิดต่อได้เลยคลิปว่ารถคันนี้ทำไงต่อคุณ
ถูกกรนด่าแหละทุกคนตรงนี้บีบแต่แล้วถามว่า
กลับได้ไงที่ใช่ที่หรือเปล่า
และทีนี้รถคันนี้ก็ต้องพยายามกลับรถต่อนะคุณ
ป้ายแดงด้วยนะนี่พยายามกลับรถ
แล้วก็เอาไปจอดข้างหน้าหลังจากคลิปนี้ก็ไม่มีแล้ว

แต่เขาคือต้นเหตุของการกลับรถไม่ดูสี่ดูแปดเลย

นำคลิปนี้มาไว้ในกลุ่มควายหลุดถนน
แล้วก็เขียนบอกว่ามันใช่ที่กลับรถไหม
กลับไม่ดูสี่ดูแปดเลย
กล้องติดหมวกกันน็อกของรถจักรยานยนต

โอ้โหทัวร์ลงเยอะเลย
ว่ามือใหม่หรือเปล่ามือใหม่หัดขับหรือเปล่า

ศึกษาเรื่องของเส้นจราจรหรือเปล่า
ขับรถได้ยังไงซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่า

ใช่เพราะว่าต่อให้เป็นมือใหม่จริงคุณสอบใบขับขี่

ก็บอกกันเนี่ยอุ้ยขับรถคันเป็นล้าน
ทำสลึงเดียวอย่างนี้
คุณผู้ชมจ๋าเชิญทัวร์เลยฮะทัวร์ลงกันหน่อยนะครับ
แต่ว่าท้ายคลิปนี้เราก็เห็นนะว่ารถคันดำเขาก็จอดจอดลงมาดูหน่อย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาจะต้องรับผิดชอบยังไงต่อไปนะฮะ